คนรู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย
อย่างข่าวที่จะเล่าต่อไปเนี่ยใครจะไปคาดคิดคะ
วันดีคืนดีน้องนักศึกษาอายุสิบเก้าปี

นั่งกินข้าวไข่เจียวอยู่ร้านริมทาง
ปรากฏว่ารถฟอร์จูเนอร์ค่ะพุ่งมาชนน้อง

กู้ภัยต้องลงพื้นที่ไปช่วยแบบนี้ค่ะ

ช่วยจนสุดทางแล้วนะคะ

น้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ
น้องคนนี้ที่เป็นน้องผู้เคราะห์ร้ายก็คือ
นางสาวเปรมิกามาสงามเมืองอายุสิบเก้าปีนี่ค่ะ
อนาคตไกลเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุเป็นร้านขายข้าวไข่เจียว
ที่อยู่ติดกับร้านสะดวกซื้อริมถนนบางแสนสายสี่เหนือ
ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ผู้ชายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยที่กำลังเนี่ยฮะยืนพูดยืนเล่าอยู่เนี่ย
ตัวใหญ่เนี่ยอันนี้คือคนขับรถนะ ซึ่งอายุสิบเจ็ด สิบเจ็ดปีเองค่ะ
เพราะฉะนั้นตามกฎหมายถือว่ายังเป็นเด็กเยาวชน
เราก็เลยต้องเบลอหน้าเอาไว้แต่ว่าที่ท่านเห็นเนี่ยคือตัวเขาใหญ่มากอะ
อายุเพิ่งสิบเจ็ด ค่ะ หลังเกิดเหตุแล้วเขาก็มาให้ปากคำกับตำรวจนะคะ ครับ
คือเขาบอกว่าเขามาตรงจุดนี้สักประมาณสามทุ่มเมื่อวานนี้
มากับเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งขับรถยนต์ฟอร์จูเนอร์กลับมาจากเรียนพิเศษ
แล้วมาแวะร้านสะดวกซื้อแถวแถวที่พักแล้วเดินลงไปซื้อของ
โดยไม่ได้ดับเครื่องยนต์

ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็กลับมาจะขึ้นรถจู่รถก็พุ่งเข้าไปในร้านขายข้าวไข่เจียว
แล้วไปชนเข้ากับน้องนักศึกษาผู้ตาย นางสาวเปรมิกา อ่า
ซึ่งน้องนั่งหันหลังทานข้าวอยู่กำลังทานข้าว
เนี่ยจังหวะนี้ ชนเข้าเต็มเลยค่ะ
ส่วนแฟนนุ่มของน้องเนี่ยหลบได้ทันนะคะ
เพราะว่าเป็นจังหวะที่กำลังเดินไปจะไปเอาน้ำดื่มพอดี
ใช่ ก็เลยไม่ได้นั่งที่โต๊ะด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าน้องเปรมิกาเนี่ยนั่งหันหลังรอข้าวไข่เจียวอยู่
กินข้าวไข่เจียวก็เลยไม่ทันเห็น
นี่ ส่วนชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีคนขับรถคนนี้
อ้างว่าพอขับมาพอขึ้นมาบนรถเนี่ยรถพุ่งเลย
แล้วก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเหยียบเบรกไม่ทัน เหยียบเบรกไม่ทัน
โอ้โห อายุสิบเจ็ดเนี่ยคือทำใบขับขี่ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ นะฮะต้องสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ใช่แล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตก็คือเป็นน้องเปรมิกาหนึ่งคน
จากร้านข้าวไข่เจียวจะพังราบเป็นหน้ากองแบบนี้แล้ว
ฟอร์จูเนอร์ตัวต้นเหตุเนี่ยยังไปชนเข้ากับรถยนต์ที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถของคอนโดมิเนียม

นี่แหละครับท่านผู้ชมครับกฎหมายเขาถึงกำหนดไงว่า
ผู้ที่จะทำใบอนุญาตขับขี่ได้ถ้ารถยนต์ต้องอายุสิบแปดปีขึ้นไป
ใช่ค่ะ ใช่ไหม จักรยานยนต์ต้องสิบห้าปีขึ้นไป ค่ะ
คือลำพังผู้ใหญ่อายุมากกว่าสิบแปดเนี่ยยังเกิดอุบัติเหตุขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน ใช่
แล้วนับภาษาอะไรกับเด็กอายุยังไม่ถึงสิบแปดใช่ไหมฮะ
พอตกใจแล้วทำอะไรไม่ถูกอันนี้ตามที่เขาอ้างนะ

รถพุ่งเลยผมก็เหยียบเบรกไม่ทันทำอะไรไม่ถูก
ทำอะไรไม่ถูกค่ะนี่ไงโอ้โหแล้วเขาตายอะ
แล้วเขาตายไงมันเอากลับมาไม่ได้ไงชีวิตคนหนึ่งคน

คุณผู้ชมเราไปคุยกับเจ้าของร้านขายข้าวไข่เจียวนะคะ
คุณยอแสงเหมพระสุธาอายุ ห้าสิบห้า ปีบอกว่า
คือรถคันนี้ฟอร์จูเนอร์คันนี้มันพุ่งมาเร็วแล้วก็แรงมาก
ชนร้านเสียหายไม่มีชิ้นดีคือจำสภาพก่อนหน้านี้ไม่ได้ค่ะ
ว่าร้านที่สมบูรณ์แบบของเธอเป็นยังไง
เพราะแต่ละชิ้นนี่มันกระจัดกระจายหมดเลยนะคะ
ตัวเธอเองที่รอดมาได้เพราะหนีจนสุดทาง
ตัวเนี่ยไปเบียดเข้ากับโต๊ะ เคราะห์ดีมากที่คนขับเนี่ยไม่หักพวงมาลัยมาหาเธอ

ฉะนั้นแล้วเธอเองก็คงไม่รอดเหมือนกันนะ
นี่เจ้าของร้านขายข้าวไข่เจียวนะคะได้รับความเสียหายจากเรื่องที่เกิดขึ้น
เราไปคุยกับเจ้าของรถคันที่ถูกชนเสียหาย
ก็คือนางสาวยารินทราศรีถนัดธนากูลอายุ ยี่สิบห้า ปี
เธอบอกว่าไม่คาดว่าเหตุการณ์เนี่ยจะรุนแรงขนาดนี้เพราะว่าตอนที่เกิดเห

นิติบุคคลโทรมาบอก
แต่พอมาเห็นสภาพรถของเธอ
แล้วก็รถที่เสียหายอีกสองคัน

คาดว่าตอนที่จังหวะที่ชนน่าจะชนแรงมาก
แล้วก็สิ่งที่เศร้าใจเธอบอกว่าไม่คิดเลยนะว่า
ที่เป็นคนขับฟอร์จูเนอร์เนี่ยจะอายุเพียงสิบเจ็ดปีเท่านั้น

เขาก็บอกประมาณว่าน้องขับรถเก่งนะ
เคยขับรถไปกรุงเทพแล้วหลายครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ

ตุการณ์ด้วยเพราะว่าหนูก็โดนพี่
นิติคอนโดเขาโทรตามหาให้ดูรถอีกทีหนึ่ง พี่มันก็ไม่โอเคว่าเด็กอายุสิบเจ็ดขับรถแบบใบขับขี่ก็ยังไม่มีความรับผิดชอบอะพี่แล้วแบบถามว่าชีวิตหนึ่งจะต้องมาเสียไปกับอะไรแบบนี้มันก็ไม่ นี่
เห็นไหมเขาถามกันหมดอะถามกันทั่วบ้านทั่วเมือง
คุณอายุสิบเจ็ดยังทำใบขับขี่ไม่ได้ความรับผิดชอบต่อสังคมคุณอยู่ตรงไหน

คุณขับรถออกมาได้ยังไงเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วก็ชนคนตายเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องร่วมชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็ร่วมรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เราก็เลยไปคุยกับคุณพ่อของพ่อนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปี คนขับฟอร์จูเนอร์คนนี้
คุณพ่อชื่อว่านายประเสริฐกุญชัยวิวัฒกิจอายุห้าสิบปี
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่นะ เดินมาเดินทางมาพบญาติของผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
บอกว่าปกติรถยนต์คันที่เกิดเหตุเนี่ยลูกสาวคนโตจะเป็นคนใช้งาน อ่า
ต่อมาลูกชายเนี่ยเรียนหนังสืออยู่นะคะแล้วก็ไปเรียนขับรถเมื่อสองปีก่อน
พอเรียนขับรถได้ปุ๊บเอารถคันนี้ของพี่สาวมาใช้
ใช้งานเป็นประจำแล้วเตรียมที่จะสอบใบขับขี่คือปีหน้า
มันก็ต้องสอบปีหน้าแหละครับเพราะว่าปีหน้าอายุสิบแปด ใช่ค่ะ
ไปสอบตอนนี้เขาก็ไม่ให้สอบนั่นสิก็อายุสิบเจ็ด

แล้วคุณไปเรียนขับรถมาเนี่ยแล้วก็ขับมาเรื่อย
วันนี้ที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้สามทุ่มเนี่ยอายุสิบเจ็ด

แสดงว่าคุณขับมาตั้งแต่เรียนขับรถตั้งแต่สองปีก่อน สองปีก่อน
อายุสิบห้าสิบหกคุณก็ขับมาเรื่อยเหรอ ใช่ค่ะ

คุณพ่อบอกต่อบอกว่าก็รู้แหละว่าลูกชายผิด
ตอนนี้ลูกชายสภาพจิตใจย่ำแย่มากเอาแต่ร้องห่มร้องไห้

คุณพ่อบอกต่อลูกเป็นเด็กเรียนดีตั้งใจเรียนตั้งใจว่าจะสอบเรียนแพทย์
น้องเขาก็เป็นเด็กเรียนดีน้องที่เสียชีวิต

เขาก็ตั้งใจว่าเขาจะมีอนาคตอันสวยงาม
คุณบอกว่าลูกชายคุณสภาพจิตใจย่ำแย่เอาแต่ร้องไห้
ผมว่าอีกฝั่งหนึ่งก็หนักกว่าฮะเขาร้องไห้หนักกว่าเยอะ
เขาสูญเสียนะเอาคืนมาไม่ได้ด้วย
แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าทางครอบครัวก็ยินดีที่จะรับผิดชอบเรื่องของ
ค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ
ไปก็รถก็พุ่งเลยโดยที่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ ตอนนี้ก็ช็อกแล้วก็ ไม่รู้จะพูดไงบ้างเพราะว่าผู้สูญเสียเขาก็สูญเสียมากกว่าเรา
ก็เข้าใจเขาว่าสิ่งที่เขาสูญเสียนั้นมันเยอะ
เราก็ต้องทำสิ่งใดที่เราทำให้เขาได้เพื่อ
ตรงนี้เราก็ยินดีที่จะทำให้เขาครับเขา
เขาฝึกฝึกมาขับอยู่ประมาณขับได้ประมาณสองปีแล้ว

ถามว่าเราเราเองก็มีส่วนผิดที่ปล่อยปละละเลยครับ
ก็ไม่โทษไม่โทษใครครับเพราะว่าเราเราเองก็
เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
สิ่งที่ น่าเสียใจคือครอบครัวผู้สูญเสียผมคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็

สิ่งใดที่ทำให้เขาได้ผมก็ยินดี
คือที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มาซ้ำเติม
ไม่ได้มาตอกย้ำอะไรในฝ่ายที่เขาทำผิดหรอกนะ
แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้ต้องยอมรับว่ามันเริ่มมาจากความรับผิดชอบต่อสังคม
ของคนที่เป็นผู้ปกครองที่ปล่อยให้ลูกให้หลานที่อายุยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่ครบวัยที่จะทำใบขับขี่เนี่ย
เอารถออกมาขับบนถนน แล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้
ทีนี้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปคนที่ ร้องไห้เสียใจไม่แพ้ฝั่งลูกชายของคุณพ่อเนี่ย

ลูกสาวของคุณแม่เนี่ยเขาเสียชีวิตนะคะ
แล้วน้องเปรมิกาเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวด้วย

นี่ค่ะครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดน้องคายนะคะ
มาติดต่อขอรับศพน้องที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา
ไม่ต้องเดานะคะว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
สถานการณ์เป็นยังไงทุกคนร้องไห้ทุกคนเศร้าค่ะ
น้องเปรมิกาเนี่ยน้องเรียนอยู่ชั้นปีสองสาขานิติศาสตร์ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณป้าของผู้เสียชีวิต
คุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่าน้องเปรมิกาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนหนังสือ
ไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบเล่นจะโทรหาพ่อแม่ทุกคืนก่อนนอน
โทรหาพ่อแม่ทุกคืนก่อนนอน
ก่อนเกิดเหตุน้องเปรมมิกาเนี่ยยังโทรคุยบอกพ่อบอกแม่มาอยู่เลย
บอกว่าเดี๋ยววันนี้วันนี้วันนี้ จะกลับไปเยี่ยมบ้าน
เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดหลายวัน เสาร์ อ๋อวันศุกร์

คือวันนี้วันศุกร์เรียนเสร็จปุ๊บเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยได้หยุดสามวันกลับบ้าน ใช่
ตั้งใจว่าจะไปร่วมงานบุญที่จัดขึ้นที่จังหวัดน้องคาย
แต่สุดท้ายน้องไม่ได้ไปร่วมงานนะคะน้องเสียชีวิตก่อนค่ะ
คุณผู้ชมส่วนอาจารย์แล้วก็เพื่อนของน้องเปรมิกาเนี่ยนะคะหลัง
หลังจากที่ทราบข่าวว่าน้องเสียชีวิตก็พากันเดินทางมาที่โรงพยาบาล
มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ทางครอบครัวจะรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแจ้งเจริญดอน
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะส่วนคดีนี้ตำรวจบอกว่า
ต้องเชิญทีมสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถยนต์ฟอร์จูเนอร์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
กรณีนี้น้องยังเป็นผู้เยาว์ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
คืออายุยังไม่ครบยี่สิบปีเพราะฉะนั้นถือเป็นความผิดที่พ่อแม่
ต้องร่วมชดใช้ค่าเสียหายด้วย ส่วนเรื่องของความผิดทางอาญาค่ะ
หากคู่กรณีที่เสียชีวิตประสงค์ที่จะดำเนินคดีนะคะ
ฝ่ายผู้ชายอายุสิบเจ็ดปีก็มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
ปรับไม่เกินสองหมื่นบาทเพราะขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ขับด้วยความเร็วถือว่าเป็นการกระทำที่ประมาท
แล้วก็ทำให้คนตายแต่เนื่องจากผู้กระทำ เป็นเยาวชน
หากสารพิจารณาแล้วเห็นควรลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เช่นจำคุกสองปีก็จะเหลือลงโทษจำคุกหนึ่งปี
แล้วก็พ่อแม่อาจจะถูกจำคุกด้วยไม่เกินสามเดือน

เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองมีโทษด้วยนะครับ
อย่าไปคิดว่าปล่อยลูกหลานไปแล้วเราจะไม่ถูกโทษอะไรนะ
แค่เยียวยาชดใช้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว